ไปดูเหตุการณ์ระทึกอันนี้เกิดขึ้นขณะที่ตำรวจเขากำลังตั้งด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์อยู่บนถนนเทพรักษ์แถวแถวมีนบุรีเนี่ยนะ
แล้วก็มีรถกระบะซิ่งมาคันหนึ่งเห็นท่าทีมีพิรุธตำรวจจะเรียกตรวจแต่ก็ขับซิ่งแหกด่านหนีไปแบบนี้ค่ะ
ตำรวจเองก็ต้องวิ่งไล่ติดตามสกัดจับสุดท้ายเนี่ยจนมุมนะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยก็หักขาหักไงหนีไปไม่ไหวแล้ว
ตำรวจก็เลยไปตรวจค้นในรถเนี่ยไปเจอทั้งยาบ้ายาเคซุกอยู่ในถังไก่ทอดนะคะ
ก็เลยจะต้องเนี่ยรวบตัวมาดำเนินคดีแต่ว่าเนี่ยเป็นภาพที่ตำรวจเขากำลังสกัดจับอะนะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ โอ้โหนี่ไล่ล่าของจริงเนี่ยโหแบบหมุนตัวไปหมุนตัวมาใช่
ใช่กลับรถนะคะกลับรถแล้วก็ยังขับซิ่งด้วยความเร็วสูงเจ้าหน้าที่กองบังคับการ
ตำรวจจราจรเขาก็ต้องขับรถสายตรวจติดตามสกัดจับเป็นรถกระบะคันนี้
อีซูซูดีแม็กซ์สีขาว
คือวิ่งไปตามถนนประดิษฐ์ ประเสริฐมนูกิจนะคะมุ่งหน้าไปมีนบุรี
คือรถคันนี้วิ่งเข้ามาที่ด่านตรวจวัดแอลกอฮอล์บนถนนเทพรักษ์
แล้วก็ถูกเจ้าหน้าที่เขาเรียกให้หยุดรถเพื่อจะตรวจภายใน
คือข้างในมีวัยรุ่นนั่งอยู่สองคนมีท่าทีพิรุธเจ้าหน้าที่เขาก็เลยตรวจค้น
แต่ว่ากลับหนีไปแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่เขาก็ขับตามมาถึงช่วงบริเวณจุดกลับรถหน้ากองบินตำรวจ
ตัดสินใจขับรถพุ่งชนนะคะเพื่อที่จะหยุดรถกระบะคันนี้

ก็ยังคงขับหนีแล้วก็วิ่งหนีเลยค่ะ
หายเข้าไปในซอยประเสริฐมนูกิจ สามสิบ
ตำรวจเองก็ขับไล่นะตามเข้าไปในซอยเลยประมาณสักร้อยเมตร
ก็ไปเจอรถกระบะคันนี้นะคะอยู่ภายในพื้นที่รกร้างข้างทาง
จอดทิ้งเอาไว้อะค่ะไปตรวจสอบไปพบนายพิชัยสาหึงรำ
อายุยี่สิบปีเป็นชาวจังหวัดบุรีรำคือบาดเจ็บด้วยนะ
ขาหัก ท่อนซ้ายเนี่ยหักผิดรูปเลยล่ะค่ะวิ่งหนีไปไม่ไหว
ก็นอนแอบหลบอยู่ที่พุ่มไม้ใกล้กับรถกระบะนั่นแหละ
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยคุมตัวส่งให้กู้ภัยนำไปรักษา
ที่โรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานีจากนั้นไปตรวจค้นในรถ
ในกระเป๋าสะพายของผู้ต้องหาก็ไปพบยาเคสองถุงเล็กๆเนี่ยอยู่ข้างในด้วยค่ะ
มากันกี่คน เป็นอะไรจักรยานยนต์ เป็นรถยนต์อ่าฮะลักษณะท่าทางเขามายังเขา มาสองคนครับ เป็นเป็นรถยนต์ครับ ก็คือเจ้าเจ้าที่เรียกตรวจเรียกตรวจครับ ทีนี้เขามีพิรุธคือยัด ถุงบางอย่างใน ในถัง เค เอฟ ซี เจ้าที่เลยเรียกตรวจให้หยุดรถ จังหวะนั้นเขาโยกขวาแล้วก็ชนด่านออกมาเลย ครับแต่ก็เจ้าที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บครับ ครับ ครับ ครับ ครับ
คือวัยรุ่นที่อยู่ในรถเนี่ยนะมีสองคนนายพิชัยขาหักอยู่ในรถ
หนีไปไม่ได้ส่วนอีกคนนึงเนี่ยหลบหนีเข้าไปในป่า
ตำรวจก็ยังยังยังไม่เจอตัวนะคะ
ไปตรวจสอบรถกระบะอย่างละเอียดเนี่ยไปเจอยาบ้าอีกสิบห้าถุง
ถุงละสองร้อยห้าสิบเมตรรวม สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เม็ด
แล้วก็ยาเคอีกหนึ่งถุงซ่อนอยู่ในถุงพลาสติก
แล้วก็ยัดอยู่ในถัง ไก่ทอดเนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวไปดำเนินคดีค่ะ
ส่วนนายพิชัยก็ยังคงสอบสวนอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ยังคงสอบสวนเพื่อจะขยายผลเพิ่มเติมอยู่
หาผู้ต้องหาอีกคนที่ยังหลบหนีเนี่ย
มาดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ